คุณผู้ชมคะในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้นะคะ

ลั่นระคังวิวาเข้าสู่ประตูวิวากันหลายต่อหลายคู่

จูงมือคนพิเศษเข้าประตูวิวา

อัปเดตและนำความคืบหน้ามาฝากแฟน
โดยเริ่มจากนักร้องสาวเสียงดีพันวรการ

นอกวงการชาวชุมพรเป็นเวลา แปด ปี

และประทับใจที่ฝ่ายชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
พร้อมตกลงปลงใจแต่งงาน
แต่ยังติดเรื่องเวลาที่ยังไม่ลงตัว
โดยคาดว่างานวิวาอาจจะมีขึ้นในปีหน้า
ซึ่งต้องรอคุยรายละเอียดกันต่อไปค่ะ
แต่ที่เห็นจะพร้อมในเร็ววันคงจะเป็น

ที่ตอนนี้ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งคู่กับแฟนหนุ่มนอกวงการออกมาให้แฟนได้ชมกันแล้ว
ช่างภาพชื่อดังที่เก็บเอาโมเมนต์หวานของพอลลี่และแฟนหนุ่มมาเพียบ
นอกจากนี้พอลลี่ยังได้รวมเพื่อนมาจัดงานปาร์ตี้สละโสดแบบเรียบง่าย
ส่วนเลิกดีของงานวิวาของพอลลี่นั้นคาดว่าจะมีขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ
และอีกหนึ่งคนดังที่พร้อมสละโสดอย่างเป็นทางการ
นั่นก็คือพิธีกรหนุ่มอันภูวนาถที่เปิดตัวแฟนสาวทายาทเจ้าของธุรกิจ
ทิฟฟานี่โชว์เมืองพัทยาอย่างจ๋าอลิสาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
พร้อมเผยถึงเลิกดีงานวิวาว่าจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก มกราคมปีหน้านี้แล้วค่ะ